วันนี้แก่นำแล้วก็สอสอพักเพื่อไทยสิครับ
ก็ออกมาตอบโต้คุณชูวิทย์นะครับที่บอกว่าที่คุณมาแฉเพื่อชาติเนี่ยนะครับ
แม่เขาเรียกอะไรนะ มีวาระแอบแฝงหรือเปล่า?
ทำลายนิดเพื่อใครหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ
นายอนุสรเอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
ตั้งข้อสังเกตจากกรณีที่นายชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับ
เดินหน้าเปิดโปรงข้อมูลที่กล่าวอ้างกล่าวหาว่า
นายเศรษฐาทวีสินทำนิติกรรมอำพลางเลี่ยงภาษี
โดยตั้งคำถามว่าช่วงเวลาที่ออกมาแฉทำไมมันเป็นช่วงเวลานี้
ทั้งที่อยู่ระหว่างนะครับการจะโหวตนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
คุณสมบัติของนายเศรษฐานั้นนะครับยืนยันพักเพื่อไทย
ก็ยืนยันว่าครบถ้วนตามรัฐธรรมนูลไม่ได้ละเมิดกฎหมาย
ฝ่าฝืนจริยธรรมอะไรนะครับหากคุณชูวิทย์นะครับ
สงสัยสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่กรมสรรพากร
เขาก็ไปแล้วจริงแล้วก็ตั้งคำถามอีกว่า
หากการโหวตนะครับนายเศรษฐามีปัญหา
ใครคือผู้ได้ประโยชน์หรือเป็นความพยายาม
ทำลายความน่าเชื่อถือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
เพื่อเปิดทางไปสู่ปฏิบัติการล้มนิดชุบชีวิตใครนะครับ
อันนี้คุณอนุสรณ์เอี่ยม สะอาด ใช้ ข้อความนี้ครับลองฟังดูฮะ ประธานสภานะครับ จะได้ นัดประชุม สภา นายกเราก็พร้อมคร
คุณเศรษฐามีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่ได้มีอะไรที่ขัดรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติผิดกฎหมายหรือขัดจริยธรรมร้ายแรงใดๆ
และถ้าหากว่าคุณชูวิทย์สงสัย ก็สามารถไปตรวจสอบข้อมูลได้
ที่กรมสรรพากรแผนปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยหวังผลเพื่อจะล้มคุณเศรษฐา
ล้มพรรคเพื่อไทย และหวังจะไปชุบชีวิตใครให้ฟื้นคืนกลับมา
สู่เส้นทางลุ้นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ขณะที่ นางสาว ขัตติ ยาสวัสดิผลสสบัญชี รายชื่อเพื่อ ไทยคุณ เศรษฐามี คุณสมบัติครบถ้วน เราต้อ
ก็บอกว่าการจะซื้อจะขายที่ดินมันเป็นความสมัครใจของทั้งผู้ซื้อผู้ขาย
เมื่อผู้ซื้อต้องการที่ดินในราคาที่รับได้แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขของผู้ขาย
ส่วนผู้ขายต้องการขายที่ดินในราคาที่ต้องการโดยยอมรับภาระทางภาษีเอง
ไม่เห็นมีตรงไหนที่ผู้ซื้อที่ดินจะทำผิดมาตรฐานจริยธรรม
ผิดกับบางคนนะครับที่ทำผิดจริยธรรมมาเกือบทั้งชีวิต
ผมไม่รู้เหมือนกันว่านะครับคุณคติยาเขาหมายถึงใคร
ขณะที่นายชะนินรุ่งธนเกียรติรองโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
เชื่อว่าคนในวงการอสังหาริมทรัพย์เขาเข้าใจ
เพราะเป็นเรื่องปกติที่ผู้ซื้อผู้ขายจะทำสัญญาแบ่งกันรับผิดชอบค่าธรรมเนียม
หรือภาษีต่างในแบบที่ตกลงกัน
โดยสามารถแบ่งกันจ่ายหรือให้ใครจ่ายฝ่ายเดียวก็ได้
ในกรณีนี้ราคาที่ผู้ขายตกลงขายทำสัญญานะครับ
ว่ารวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างไว้ที่ผู้ขายแล้ว
หมายถึงผู้ขายรับผิดชอบทั้งหมด
คุณ มั่นใจ ได้ไงว่า สินค้า จะขายไม่หมด เพราะ คุณเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ จึงมอง ว่าการบริหารจัดการเรื่องภาษี หรือค่าใช้จ่ายใดๆของฝั่งผู้ขาย
เป็นเรื่องของผู้ขายเองครับนี่คือปฏิกิริยาจากฝั่งเพื่อไทยครับ